อยู่ประตูมันก็เปิดเองปิดเอง
แล้วประตูนี้มันอยู่ในโรงพยาบาล

ให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยและสังเกตด้วย

หรือว่ามันเป็นประตูอัตโนมัติหรือว่าเป็นเรื่องผีฮะ
สียงมาขนาดนี้ดิฉันแหมน่ากลัวหลอนแล้วค่ะคือถ้าใส่เพลงประกอบหรือ sound ประกอบเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็กลายเป็นอีกเรื่องนึงใส่ เพลงประกอบดิสนีย์อย่างเงี้ยมันก็ก ลายเป็นตลกนะฮะแต่อันนี้ใส่เพลงหลอนเลยเสียงหลอนๆแบบนี้นะครับ นี่แหละครับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาใช้ TikTok แล้วก็ใช้ชื่อว่าต้าเนี่ยนะครับได้โพสต์นี้เป็นคลิปประกอบ sound นะครับแล้วก็บอกว่า ค่ะ อา เออ ค่ะ
จะมาขึ้นเวรดึกต้องเจออะไรแบบนี้ตลอด
วิ่งดิรออะไร
คุณผู้ชมฮะเห็นแบบนี้ประตูมันเปิดได้ไง

แล้วก็พิกัดคืออยู่ที่โรงพยาบาล
สิริราชปิยมหากาปิยมหาราชการุณนะครับ
หลายคนก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้าไป
บอกว่าเอ๊ะมันหลอนจริงนะแต่บางคนก็บอกลองดูสิ
มีคนเปิด มีคนเปิดสังเกตดีตรงกระจกล่างประตู
รองเท้าสีขาวผลักและวิ่ง
ไหนคุณดูสิ ผลักแล้ววิ่งไหนฮะรองเท้าสีขาวๆอ่าผลักไหนคะ
เหมือนเอาเท้าดันเข้ามาแล้วก็วิ่งไปแล้วหลบไปแล้ว

มีคนเข้าไปถามต่อกับคนที่คอมเมนต์นี้บอกอ้าว ถ้ามันเปิดได้
มีคนอยู่ข้างนอกเอาเท้าผลักแล้วก็วิ่ง
แล้วมันปิดได้ยังไงแล้วมันปิดได้ไง

คนเดิมก็มาตอบกลับว่าก็มีคนแอบอยู่ตรงเสาผ้าใบสีเขียว
มีคนแอบอยู่แล้วก็ผลักสิ
นี่คือเขาตั้งข้อสังเกต แต่มันยังพิสูจน์ไม่ได้นะ
บางคนบอกไม่ใช่รองเท้านะสีขาวเป็นแสงกระทบจากหลอดไฟ
รองเท้าตรงไหนหลายคนก็มาถามใหญ่เลยนะฮะ
บางคนบอกแบบนี้บอกว่าประตูแบบนี้มันหนักจะตาย
ถ้าจะเปิดต้องใช้แรงเปิดไม่ใช่สะกิดหรือผลักเบามันเปิดได้
บางคนก็ถามว่าเป็นประตูอัตโนมัติหรือเปล่า
นานาจิตตังค์ล่ะครับแต่มีบางคนผมชอบคอมเมนต์นี้บอกว่า

ก็ดีนะเขาเปิดเองแล้วเขาก็ปิดเองเขามีความรับผิดชอบ

ไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นอะไรก็ตาม
แต่เขาเปิดปิดเองแสดงว่าเขารับผิดชอบ

เรื่องนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้นะเพราะเขาไม่ได้ระบุมาประตูมันมีเซ็นเซอร์
หรือว่าประตูเป็นอัตโนมัติเป็นไฟฟ้า
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่พยาบาลบางคนเขาก็บอกว่า
ที่โรงพยาบาลเขาจะเป็นแบบกดตึ้ง

แต่นี่ประตูแบบนี้ไงประตูพับนะฮะ